มาเบรกนี้เดือดเดือดเดือดเดือดจริงกับเมื่อวานนี้นะคะ
น้องบอสคนหล่อคนเก่งของดิฉันเองคนนี้

เขาอยู่ทีมคุณก้าวนั่นเองนะคะก็ได้ชงได้แชมป์กันไปนะคะ
แต่ที่ไฟลุกมากจริงนะคะก็มีทั้งสามทีมจัดเต็มจริง
ไม่มีใครยอมใครค่ะรวมถึงผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน
เปล่งออร่าความเท่ความหล่อมัดใจกรรมการสุดฤทธิ์เลยนะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีคุณใบตองรัชตะวันค่ะจากรายการของเรานี่แหละ
ไปร่วมไปร่วมเป็นกรรมการด้วยนั่นแหละนะคะแหมนะ

แต่ในที่สุดนะคะผู้ชนะในซีซั่นนี้ก็คือหนุ่มบอสค่ะ
จากทีมเมนเทอร์เก้าที่โชว์ทั้ง skill
การแสดงการเดินการเล่นดนตรีแบบครบทุกด้านจริงคนนี้
ซึ่งก้าวจีรายุนะคะในฐานะ mentor ครั้งแรก
ก็รู้สึกภูมิใจสุดเลยกับความสำเร็จของลูกทีมอย่างมากค่ะ
ส่วนนุ่มบอสเองค่ะฝากอ้อนมาด้วย
มาว่าตัวเขาเองนะอยากต่อยอดความสามารถของตัวเองในวงการบันเทิง
แบบหลายด้านเลยเพราะว่าอะไรเพราะเขาเล่นกีต้าได้
แอคติ้งเก่งอะไรอย่างนี้หลายอย่างเลยนะคะ
สำหรับคุณเต้เองนะคะแม่งานเองนะคะ

คือเราเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าเราจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ครับ
พอมาเป็นแบบนี้ผมก็แบบ ดีใจ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นยังไงก็ภูมิใจมาก
แต่ว่าเขาก็ช่วยเต็มที่
ผมมีแค่คำเดียวเลยครับที่จะให้พี่ก้าวคือขอบคุณ
ผมค่อนข้างมีกำแพงกับคนรอบตัว
พี่เก้าทำลายตรงนี้เข้ามาได้แบบ ดึงใจผมไปเลยพี่
หรับคนนี้มี plan จะทำอะไรยังไงต่อครับผม

คิดว่าเป็น อนาคตที่ดีของอุตสาหกรรมบันเทิง
ของวงการ บันเทิงไทยแน่นอน
อ๋อ น่าเอ็นดู จ้าหล่อ
เห็นไหมน่ารักมากเลยผู้ชายเขาจุ๊บแก้มกันก็น่ารักดีนะคะ

ส่วนทีมเมนเทอร์จักรจันทร์ค่ะ
แล้วก็ทีมเมนเทอร์อาร์ตวีน่าก็ไม่พร่องจริงนะคะ
สำหรับโชว์โอ้โหคุณผู้ชม

ทุ่มสุดตัวจิกรองเท้าบูธส้นสูง
มาเดินสับโชว์กลางเวทีเลย

ด้วยการโชว์ความแมนแบบกระชากใจสุดแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนทางด้านของโทนี่จากทีมเก้าอีกคนนึง
ก็เป็นน้องเล็กสุดของซีซั่นนะคะ
ก็ทำผลงานได้เท่สมวัยเหมือนกันอยู่นะ
จนได้ใจแฟนรายการไปเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะ

พรุ่งนี้เขาจะมาพูดคุยความรู้สึกแบบสดเลย
ในบันเทิงไทยรัฐช่วงเช้านี้ด้วยนะคะ